คุณผู้ชมคะยังยิ้มได้ต่อนะคะ
เหตุการณ์นี้ร้านสะดวกซื้อค่ะมีอะไรบางอย่างบุกเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
จะไปขโมยของกินแล้วพนักงานเนี่ยนะคะเห็นเห็นเหตุการณ์นี้พอดีเลย
ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้

หรือจะหัวเราะอะค่ะ เอาจริงๆหลายความรู้สึกจริงๆเพราะว่าอุ้ยไม่รู้มายังไงอะคือตัวใหญ่จริงๆแล้วก็ด้านปีนขึ้นไปเนี่ยเนี่ยนะคะทำซะจริงๆนะคะหัวขโมยที่ว่านี่ก็คือเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้แหละค่ะอย่างที่บอกไปตัวใหญ่จริงๆเข้าไปหาของกินในร้านสะดวกซื้อ
ทำเอาพนักงานตกอกตกใจกันหมดนะคะเพราะว่าตัวใหญ่ไม่รู้มาจากไหนนะคะเข้ามาแบบสบายใจมองหาของกิน
พอเห็นเป้าหมายปุ๊บเดินไปเลยค่ะตรงไปที่เชลล์ขายนมกล่อง
นะฮะแพ็คนมเนี่ยที่เขาวางอยู่ในเชลล์เนี่ยตกลงมาเสียหายก็มีเหมือนกัน
แล้วก็ด้านปีนขึ้นไปอยู่ชั้นบนสุดนอนสบายอยู่ตรงนี้
นะคะคุณผู้ชมเห็นได้ยินไหมในคลิปเมื่อสักครู่นะคะพนักงานเนี่ย
พนักงานบอกว่าปิดประตูปิดประตูแต่เขาบอกไม่ทันแล้ว
มาอีกทีเนี่ยเข้ามาแล้วเหลือแต่หางเห็นหางแพมก็วิ่งเข้ามาอย่างที่เห็นนะคะ
เสียงอีกคนนึงเนี่ยคะมีมีตีเลขด้วยนะบอกงวดนี้ออกแน่งวดนี้ออกแน่
แต่ก็ไม่รู้อะไรนะคะพนักงานร้านสะดวกซื้อที่เนี่ยค่ะเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็เอาไปโพสต์ในโซเชียล
ทีนี้ก็มีคนมาแสดงความเห็นกันสนุกสนานเลยนะคะบอกว่าน้องตัวใหญ่มาก
แต่ก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วนมเนี่ยนมที่วางอยู่บนเชลฟแล้วตัวเขาปีนผ่านไปเนี่ย
ทำยัง ไง ที่ เขาสัมผัสเนี่ยจะต้องทิ้งไหม
อันนี้ก็เป็นคำถามที่โลกโซเชียลเขาตั้งคำถามขึ้นมานะคะ
แล้วก็ร้านสะดวกซื้อนี้สาขาอะไรคะอ๋อสาขาตัวเลขสาขาอะไรคะ
เออนั่นน่ะสิเดี๋ยวไปหาก่อนเดี๋ยวไปหาก่อนนะคะคุณผู้ชม